แค่เดือนกว่าก็จะสิ้นปีแล้วค่ะคุณผู้ชมในระยะนี้เนี่ยยอดดอยยอดภู
อากาศค่อนข้างหนาวเย็นค่ะน่าเที่ยวมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
ในขณะที่ภาคอีสานนะคะในระยะนี้มีอากาศฝนป้นหนาวค่ะ
เนื่องจากพายุวามกอนะคะได้พัดมาสลายตัวใกล้กับประเทศไทยค่ะ
เพราะฉะนั้นในระยะนี้ชาวนาที่มีแผนจะเก็บเกี่ยว
หรือว่านำผลผลิตไปตากกลางแดด
อดใจรอสักหน่อยค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยแดดจะกลับมาอีกรอบค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางนะคะในระยะนี้ช่วงค่ำถึงเช้าเนี่ย
เริ่มอากาศหนาวเย็นนะคะมีหมอกในบางพื้นที่ด้วยค่ะ
แต่คุณผู้ชมยังทิ้งร่มไปไหนไม่ได้นะคะ
ครีมกันแดดยังคงต้องพกอยู่ค่ะเพราะว่า
โดยช่วงกลางวันเนี่ยแดดค่อนข้างเปรี้ยงเลยทีเดียว
ส่วนภาคใต้นะคะในระยะนี้นะคะฝนเริ่มลดลงค่ะ
นอกจากนี้นะคะคลื่นลมยังสงบอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะพายุวามกอก่อนหน้านี้ได้พัดถล่มประเทศฟิลิปปินส์ไปแล้ว
ต่อมานะคะเป็นคราวของเวียดนามค่ะพายุหวามก่อพัดขึ้นฝั่ง
ด้วยกำลังลง เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนของประชาชนนะคะ
ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตนะคะแล้วห้าศพค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังต้องมีการประกาศอพยพคน หกแสน รายนะคะ

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ